ด้านนอกของสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงกันหน่อย
เขาบอกว่ากองเชียร์พรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้มารอรับมาดามเดียอยู่แล้วนะครับ
เอาไปดูบรรยากาศหน่อยครับว่ามันจะสดชื่นแล้วก็สนุกสนานขนาดไหนฮะ
ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คือบรรยากาศที่กองเชียร์เนี่ยต่างเริ่มเข้าแถวรอแล้วล่ะ
อันนี้โทรมาบอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนายจะไปถึงเวลานั้น

ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ เมื่อกี้เรามาเริ่ม นี่ฮะ
ครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของ พรรคประชาธิปัตย์นะครับ
นี่มีเพื่อไทยมายืนยืนรวมอยู่ด้วยนะ
บรรยากาศตอนนี้ คือก็ดีใจกับแม่ค้าที่แฟลต์ดินแดงด้วย
วันนี้ท่านจะขายของดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ

นี่แหละครับคือกลุ่มกองเชียร์ที่มาแล้วนะครับ

เราจะไปดูเรื่องของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหน่อยดีไหมฮะ
ครับ ปี นี้นะ พี่อุ๋ย จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เป็นยังไงบ้าง ห้าสิบสองล้านคนใช่ไหม ห้าสิบสอง ฮะ

ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

กทมเนี่ย สี่ล้านสี่แสนหกหมื่นคนครับ
ส่วนอีสานนี่มีจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งมากสุดเลยนะ
คุณผู้ชมฮะ สิบเจ็ดล้านห้าแสนห้าพันคนครับ
คุณผู้ชมดูที่ภาคอีสานนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เขตเลือกตั้ง
คือถ้าใครได้อีสานเยอะเนี่ยพี่อุ๋ย
โอกาสที่ได้เป็นรัฐบาลชนะการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลมีสูงมาก
จาก สี่ร้อย เขต ฮะ นี่แหละครับ
คือคนที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปีทั่วประเทศ
ตอนนี้จะมีกว่าสามล้านคน นะฮะสามล้านคน ครับ
แต่ต้องบอกนิวโวเตอร์บอกว่า นิวโวเตอร์จะให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ได้นะ
จะให้กำลังใจผ่านออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้นะ
New Voter จะต้องเข้าคูหากาบัตรด้วยนะ
ใช่ นี่นี่เดี๋ยวลองดูตรงนี้เห็นไหมนี่
ช่วงอายุนะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
เราจะแยกเป็นในส่วนของกรุงเทพกับทั่วประเทศ
ใช่ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศ
ต้องบอกว่าคนที่อายุมากมีสิทธิ์เลือกตั้งมากทีเดียว
โดยอายุตั้งแต่ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยนะ สิบเอ็ด ล้านคนนะ เกือบ สิบสอง ล้านคน
ลำดับที่สองเป็นคนอายุระหว่าง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี
นี่ มาดามเดีย มาถึง แล้วนี่ฮะ เอ๊ะมายังไง เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอ นะครับ อ้าว มาดามเดียมาแล้วนี่ อ่า นี่ฮะ
ครับ นี่ประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองกทม.
กำลังให้สัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวเราฟังเสียงหน่อยไหมอ่าฟังเสียงหน่อยฮะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ ย้อนเวลาตอนที่ลงผู้ว่าที่เยอะกว่าอีกครับ แล้ววันนี้พรรคประชา
มาในรูปของเราจะต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถตุ๊กๆและรถบัสไฟฟ้าหมดครับไม่ปล่อยมลพิษเลย ครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ ดร เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับ อ่า นี่ดรเอ
เป็นอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมนะฮะ ก็ถือว่า ครับ
เป็นข้อมูลจากดรเอนี่ก็เยอะแล้วล่ะสำหรับการที่ดรเอเนี่ยลงผู้ว่า

มาพร้อมกับมาดามเดียวัฒนยาบุญนาค

ถือว่าเป็นหัวหอกของประชาธิปัตย์

ที่เป็นเป็นแก่นำพักที่ดูแลประชาธิปัตย

ปีนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เขาก็คาดหวังว่า
เขาจะต้องจะต้องเรียกศรัทธาคืนกลับมาให้ได้

จะต้องมีสอสอในกรุงเทพกลับมาให้ได้

คือใครจะมาลงแข่งกับประชาธิปัตย์ในกรทมเนี่ย

เมื่อก่อนนี้ นี่เห็นไหม
แต่ว่าคราวที่แล้วปีหกสองไม่ได้เลยนะฮะ

คราวนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เดี๋ยวต้องรอดูว่า
ยุทธศาสตร์ต่างของเขาเนี่ยจะทำยังไง
วัดฝีมือของคุณองอาจดรเอแล้วก็มาดามเดีย

เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้คุยจะได้ถามว่า

เขตนะใช่ไหมแต่มุ่งหวังขนาดไหน ทีนี้จะใช้วิธีการไหน
ในการที่จะทั้งเรียกความมั่นใจ
แล้วก็ทำให้ผู้สมัครเนี่ยได้
อะทำไงประชาธิปัตย์ถึงจะได้เนี่ย

ก็จะมีสมาชิกของประชาธิปัตย์
ที่ย้ายไปอยู่พลังประชารัฐก็เยอะด้วย

ขนาดว่าอดีตนายกอภิษฎ

แต่จะมาช่วยหาเสียงให้กับบรรดาผู้สมัครด้วย ครับ
แต่ที่คุณอภิษฎไม่ลงสมัครสอสอเนี่ย
อันนี้เป็นเหตุผลในเชิงเรื่องของนโยบาย
หรือว่าการการจะลงหาเสียงของของพักโดยภาพรวมของเขา

ว่าตกลงจะเอาเอานโยบายจุดยืนของคุณจุลินหัวหน้าพัก
หรือจะอดีตหัวหน้าพักที่เป็นแกนนำพัก
แล้วมาลงสมัครสอสอด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าชูคุณจุลินมันจะชัดเจนกว่า

คุณอภิษฎก็เลยพร้อมพร้อมช่วยหาเสียง
แต่ ยังไม่ขอลงเลือกตั้ง
แล้วก็คุณอภิษฎเองก็มีจุดยืนทางการเมืองที่ที่ชัดเจน
เพราะคุณอภิษฎตอนที่หาเสียงเลือกตั้งหกสองเนี่ย
เป็นแคนดิเดตนายกด้วยประกาศเลยว่าจะไม่ร่วมงานกับทางฝั่งของผู้ที่
ประยุทธ์จันโอชา เผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตย

พอถึงเวลาจำเป็นต้องมีการจับคั่วทางการเมืองกัน
คุณอภิษฎก็รับผิดชอบด้วยการลาออกจากสอสอ

นี่เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับคุณผู้ชมครับ

ที่นี่เนี่ยจะมีการรวมตัวกันของว่าที่ผู้สมัคร
สสกรุงเทพมหานครจากทุกพรรคการเมือง

มีรถเมล์ ไฟฟ้ามีจักรยาน ไฟฟ้าคือทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็เป็น อีวีจะใช่ไหมเออ เมื่อกี้เอ

ผมว่าเป็นไฟฟ้าแต่ไม่แน่ใจ ว่า จักรยาน หรือมอเตอร์เป็น จักรยาน ไฟฟ้าหรือเปล่าจักร
ยานไฟฟ้านะจักรยานไฟฟ้าผมขอขออภัยผมไปบอกมอเตอร์ไซค์
นั่นใครกำลังเดินมา เขาจะมาหาเราไหมเบิร์ต ครับ
นะฮะถ้าเขาไม่มาหาเราเดี๋ยวเราจะไปหาเขานะพี่อุ๋ย
ประชาธิปัตย์น่าจะเป็นพักแรกที่เข้ามาถึงเลยนะ ครับ
ใช่ใช่ประชาธิปัตย์หรือเปล่า แม่ นะครับ
ดูสิคะพอฟ้าเริ่มสว่างเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเริ่มคึกคักมากขึ้น ครับ
รวมแผ่นดินพี่อุ๋ย รวมแผ่นดิน รวมแผ่นดิน ดินนะ ขออภัยครับอ่านี่รวมแผ่นดิน
ครับ นะฮะ ก็คงจะทยอยทยอยมากันแล้วล่ะ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยทางประชาธิปัตย์นี่เขาเขาพร้อมเต็มที่
กำลังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่ด้านนอกน่าจะรอเดินเข้ามาพร้อมกัน

วันนี้สื่อมวลชนก็เยอะนะฮะสื่อมวลชนก็เยอะ

คืออย่างที่บอกว่าวันรับสมัครเนี่ยไปถึงวันศุกร์นี้
ก็คือเจ็ด เจ็ดเมษายนเพียงแต่ว่าวันแรกเนี่ยทุกพรรคก็อยากจะมาเป็นเบอร์แรกๆ

นี่เพื่อไทยคุณวิชาญมีชัยนันท์นี่ก็เป็นสสกทมมาโอ้โหหลายสมัย

น้ำแข็งเองอันนี้เขต๑๙

คือเอาจริงหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคุณวิชาญมาตั้งแต่แบบเด็กเล็กอะค่ะ เขตสิบเก้า

ใช่คือปกติเนี่ยมีนบุรีก็จะอยู่มีนบุรีสะพานสูงก็อยู่สะพานสูง

คือมีมินบุรีด้วยแล้วก็สะพานสูงด้วย

อยู่อีกเขตหนึ่ง นี่แหละนี่แหละไอ้การ

คุณผู้ชมที่อยู่สามเขตนี้นะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม
ที่เขาแบ่งกันใหม่เนี่ยเขตสามสิบ

เขตทวีวัฒนาเขตตลิ่งชัน
ยกเว้นแขวงบางเชือกหนังนะครับ

ก็คือบางกอกน้อยเฉพาะแขวงศิริราช
เขตบางกอกใหญ่เขตภาษีเจริญ

แขวงบางด้วนแขวงคลองขวาง

เขตธนบุรีเฉพาะแขวงวัดกรยา

ไปดูดีนะคุณอยู่แขวงไหนนะ
คือเขาซอยสองรอบ

การนับรัศดรที่เป็น คนต่างด้าวหรือเปล่าใช่คนต่างด้าว

ก็ดูจากป้ายติดหาเสียงนั่นแหละ นะป้ายติดหาเสียงอย่างอย่างบ้านผมมาเพื่อไทยอะ ครับ

ต้องบอก เขตลาดพร้าวยกเว้นแขวงจราเข้บัวอย่างนี้
นี่นำเข้ามาแล้วนะครับเดินเข้ามาถึงไหนแล้ว

นะฮะอ๋อ ตอนนี้น่าจะพ้นประตูเข้ามาแล้วไหมนะฮะ
นี่กำลังกำลังเดินเข้ามาแล้ว ครับ

ดูก่อนถ้าถ้าคุณองอาจเดินเดินมาถึงแถวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเชิญคุณองอาจมาซะเลยนะครับ
แต่เดินใช้เวลาพอสมควรเลยนะเนี่ย
นะฮะ

แต่ดูจากวิถีที่เดินนี่ตรงมาโต๊ะเราเลยนะ

นอกจากดูพวกเราแล้วเนี่ยด้านหลังคือจะเห็นเลยว่า
มีแต่ละพักมีพักไหนเดินเข้ามาบ้าง

วันนี้เรามาจัดรายการสดนอกสถานที่

อยู่ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น

อาคารกีฬาเวทสองเนี่ยสถานที่รับสมัครวันแรกนะฮะ
นี่คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา

ใต้จูงมือแล้วใต้จูงมาลูก
ตายจูงมือถูกคนหรือเปล่า
คือมีมีข้อให้ระวังนิดนึงนะครับ
หลังจากที่คุณได้เบอร์กันไปแล้ววันนี้นะครับ
ว่าที่ผู้สมัครสอสอคุณออกไปแล้วเนี่ย

แต่ถ้าขึ้นเมื่อไหร่คุณเต่งเต้งคุณลำ
เป็นลักษณะมหรสบระวังจะผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ

บางทีเนี่ยอารมณ์ดนตรีมันพาไป

เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกเอ๊ะทำไมจับภาพประชาธิปัตย์เยอะจัง
คือเพิ่งเข้ามาที่เห็นเป็นพักใหญ่แล้วเข้ามา
เนี่ยอันนี้เพิ่งมาพักแรกเลยนะฮะ
เดี๋ยวแต่ละพักมาเนี่ยเราให้ดูอย่างทั่วถึงอย่างแน่นอน

ทีมข่าวของเราเนี่ยสถานที่ถ่ายทอดสดของเราเนี่ย
เห็นชัดเจนเลย อยากถามจังเลยว่า
ประชาธิปัตย์เขาปักหมุดหรือว่าตั้งเป้าว่า
เขตไหนที่เขาจะได้บ้างแล้วหวังไว้กี่ที่ในกทม.

ที่นั่ง พรรคใหญ่อย่างนี้ต้องหวังทุกเขตอยู่แล้ว

แต่แต่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวดอมรอถาม เออ

เพื่อไทยก็เพื่อไทยก็ตั้งแถวแล้วนะใช่ไหม

เพื่อไทยเมื่อกี้เห็นเห็นคนนำมายังฮะ
แกนนำวันนี้เป็นใครมายังไม่เห็น
รออาจจะยังรอกันอยู่

จากอาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
วันนี้นะครับเป็นวันแรกของการรับสมัคร
นะครับสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง